มีรายงานความคืบหน้าปฏิบัติการของหน่วยซิล
เพจไทยในวีซิลเขาโพสต์มาบอกว่า
ขอรับการสนับสนุนชุดผ้าห่มฉุกเฉิน

คือเรารู้แล้วปฏิบัติการหลักเขาคือดำน้ำอยู่ในถ้ำ
เพราะฉะนั้นตัวเขาเปียกตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เปียกว่าเย็นแล้วน้ำในอุณหภูมิในถ้ำก็เย็นอีก
อุณหภูมิในถ้ำเองก็เย็นอีกคือมันหนาวค่ะ

หน้าตาเหมือนผู้ประสบภัยยิ่งกว่า
คือเราทดลองให้ดูแล้วลองจับเวลาดูว่า

นี่ให้อยู่ในห้องแอร์นะเปิดแอร์เย็นเลยลองห่มนะ
น้องบอกอยู่สักสิบนาทีโอ้โหเหงื่อเหงื่อซกเลย
อันนี้เห็นลักษณะเขาแล้วก็ดูแบบ
โอ้โหแล้วผมเห็น ศีรษะเลยนะฮะ

มันเป็นแผ่นพลาสติกที่เคลือบอลูมิเนียมฟอยล์

มันสามารถสะท้อนความร้อนจากร่างกายเรา
คือสมมุติอะขอลองห่มได้ไหม

ขี้หนาวมิ้นขี้หนาวอยู่ในสตูเนี่ยมิ้นจะบ่นหนาวบ่อยมาก
เดี๋ยวขอมิ้นลองห่มกันนะคุณผู้ชมว่ามันอุ่นจริงไหม
เขาบอกว่าคุณสมบัติของมันก็คือการสะท้อนความร้อนจากร่างกายของเรานี่แหละ
สะท้อนกลับเข้ามาในร่างกายมันก็เลยจะทำให้เราอุ่นขึ้น
พอเราห่มปุ๊บความร้อนเราก็ออกมาแต่มันไม่ไปไหน

มันก็เลยอุ่นอยู่ในถ้ำอากาศเย็นเนี่ยอันนี้ได้

เขาอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีของแบบนี้ขายอยู่อุปกรณ์ต่าง
และเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในถ้ำต้องการเพราะทั้งหนาวทั้งเย็นอยู่แบบนั้นมาแปดวันแล้ว
ขออนุญาตยื่นมือมาพลิกสคริปต์ก่อนนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าขอสนับสนุนกัน
อย่างที่ท่านเห็นนี่แหละฮะเป็นชุดที่มีลักษณะแบบ ฟอยผืนใหญ่ห่มคลุมได้ทั้งตัวนะครับ
เนื่องจากเสื้อผ้าที่เจ้าหน้าที่สวมใส่เปียกน้ำทั้งวัน
นักดำน้ำตอนนี้รู้สึกหนาวจึงต้องการขอสนับสนุนนะครับ
พอโพสต์ถูกเผยแพร่ไปก็มีคนที่สนับสนุนมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ระบุแหล่งซื้อราคาการดำเนินการจัดส่งเพื่อให้ไปถึงเจ้าหน้าที่ ที่ดอยผาที่ถ้ำหลวง
ก็ส่งไปให้กันเยอะแยะไปหมดนะครับ คุณสมบัติเนี่ยช่วยรักษาความร้อนจากร่างกายได้ถึง เก้าสิบ
นะฮะ แล้วก็สามารถใช้เป็นเครื่องส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือด้วย
เพราะว่าความที่เป็นอลูมิเนียมเคลือบฟอยแบบนี้ค่ะมันสะท้อนแสงได้ดีมาก
ส่งสัญญาณให้ข้างบนทางอากาศหรือทางไหนเห็นเนี่ยมันจะเห็นชัด
ขนาดเล็กและเบามาก สามารถทำเป็นเต็นต์รักษาอุณหภูมิได้
กันทั้งน้ำแล้วก็กันทั้งลมด้วยนะคะ
ถ้าใครดูข่าวอยู่บอกอุ๊ยอย่างนี้เดี๋ยวไปหาซื้อส่งไปให้
ต้องบอกว่าขอบคุณน้ำใจคนไทยทุกคนจริงเพราะเขาโพสต์ไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง
ก็โพสต์ประกาศปิดรับการสนับสนุนเลย
ขอบคุณทุกคนที่ติดต่อแสดงความจำนงช่วยเหลือเข้ามาอย่างรวดเร็ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครบถ้วนแล้วนะครับได้รับแล้วนะครับ
ก็รอคราวต่อไปถ้าเขาต้องการเดี๋ยวสนับสนุนเพิ่มเติมกันได้